เราเริ่มต้นด้วยการเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มราษฎรหกสามนะฮะ
ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับว่าทางกลุ่มเนี่ย
นัดหมายบอกว่าวันนี้จะมี big surprise ใช่ค่ะ
นะให้เวลาตั้งแต่เมื่อวานนี้ให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่รัฐบาลต้องทำตามข้อเรียกร้อง สาม ข้อ
นาฬิกานะครับพอถึงเวลาครบเวลาที่ให้เอาไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
Big Surprise ที่เขาอยู่ที่หน้าเพจตามช่องทางต่างๆของเขาเป็นแบบนี้ฮะ
เซอร์ไพรส์คือพักก่อนนะฮะพักก่อนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเส้นตายรัฐไม่รับข้อเรียกร้อง
เตรียมรอการนัดหมายใหญ่พรุ่งนี้ได้เลย
Big Surprise ก็คือไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้นะคะสำหรับการรวมกลุ่มกันเนี่ย ครับ ครับ
วันนี้เขามีการนัดแนะรวมกลุ่มกันเป็นส่วนของกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยเขามีการนัดกัน ครับ
แต่ว่ากลุ่มใหญ่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการนัดหมายใหญ่นะคะ
ก็เขาใช้คำว่าโดนแกงอะนะเป็นภาษาศัพท์ของทางกลุ่มผู้ชุมนุมของเขานะครับ
แกงเทโพก็แบบการเทอย่างนี้นะฮะ
ก็ในเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่เป็นแนวร่วมสำคัญของทางกลุ่มราษฎรหกสามในขณะนี้ร่วมกับทางกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับ
ระบุว่า big surprise วันนี้ก็คือไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้พักก่อนตลอดเกือบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้ต่อสู้ร่วมกันอย่างหาญกล้า
แต่รัฐบาลกลับไม่พึงสังวรไว้ว่าความล่มสลายของศักดินากำลังมาเยือน
เมื่อไม่รับข้อเรียกร้อง ก็เตรียมรอฟังการนัดหมายครั้งใหญ่วันพรุ่งนี้พร้อมกัน
แล้วก็วงเล็บว่าอันนี้ไม่แกงหมายถึงพรุ่งนี้นะ
แล้วก็บอกว่าใครที่ อยากจะแสดงพลังในวันนี้ก็เชิญชวนไปตามจุดต่างก็ได้
มีหลากหลายจุดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยฮะตามหน้าจอประมาณอย่างนี้นะครับ
วันนี้ก็เลยมีการรวมกลุ่มกันนะคะเป็นการรวมกลุ่มกันเหมือนกับเป็นกลุ่มย่อยที่เขานัดแนะกันเอง
ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ามีการนัดแนะชุมนุมกันในพื้นที่ไหนยังไงบ้าง
จุดนี้ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าก็มีมวลชนไปร่วมชุมนุมกันจำนวนนึงเลยนะคะ
ก็มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะของการเปิดแฟลชเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
อ่าค่อยไล่เรียงดูมีที่ไหนกันบ้าง
ครับต่างจังหวัดนี่ก็มีเยอะนะฮะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเพจเฉพาะพื้นที่ชุมนุมที่ฟิลเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ
แต่ว่าที่อื่นเนี่ยมีอีกหลายจุดนะครับท่านผู้ชมครับถ้าดูภาพรวมเป็น
พื้นที่ชุมนุมของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะครับ
เดี๋ยวจะมีอีกเพจนึงนะคะที่จะได้เห็นว่ามีการรวมกลุ่มกันในจุดไหนยังไงบ้างนะคะ
อ่าดูภาพได้เลย นี่ค่ะกรุงเทพและปริมณฑลนะคะนี่นะครับ
บอกว่า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีให้รวมกันที่รถไฟฟ้า ค่ะ
รอแสดงสัญลักษณ์หลังเคารพทงชาติ

แต่ก็ยังมีบรรยากาศของการชุมนุมในขณะนี้อยู่

ท่าทีต่างของท่านนายก
หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมเนี่ย